สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการนี้บันทึกเทปตอนเที่ยง ของวันศุกร์คือเมื่อวานนี้
ที่จำเป็นต้องบอกวันเวลาที่บันทึกเทปเพราะว่า นับมาจนถึงเที่ยง เมื่อวานคือเที่ยงวันศุกร์
การตั้งรัฐบาลยังไม่ลงตัวครับ ยังไม่ลงตัว
จะลงตัววันไหนเมื่อไหร่ยังไม่รู้ พลเอกชาติชายชุนวันเคยบอกผมว่า
เวลาเราใส่เสื้อเนี่ย ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิด
เม็ดอื่นก็ต้องผิดตาม เปรียบเทียบว่าการเดินหน้าตั้งรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐคราวนี้

มีเสียงเกินครึ่ง เพียงสี่เสียง
จะถือว่าเป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดหรือไม่
เพราะว่ามันผิดธรรมชาติการเมือง
ที่มีเสียงเกินครึ่งไปแค่สี่เสียง
แล้วยังหารกล้าตั้งรัฐบาล
แล้วไปตายเอาดาบหน้า

ฉะนั้น มาจนถึงวันนี้อย่างที่บอก

และยังมีแรงกระเพื่อม อยู่ในหลายจุด

ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์นั่นดูเหมือนว่า
ฉากหน้าก็คือจะบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
แต่ฉากหลังก็ยังไม่ลงตัวดีครับ
โดยเฉพาะของพรรคประชาธิปัตย์
ดูหัวข่าวที่พาดหัวกันเมื่อตอนเช้าวันศุกร์
กร พีรพันธ์สาธิต
ยื่นจุรินหกข้อ จี้ประชาธิปัตย์รื้อโผรัฐมนตรี
ให้ทบทวนเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยสามตำแหน่ง
นี่ ในประชาธิปัตย์
อันที่จริงในพักประชาธิปัตย์เนี่ยคอการเมืองเขารู้กันว่า
พักนี้เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ เขาจะมีความเห็นต่าง
เมื่อมีมติภักดิ์ออกมาแล้ว เขาจบครับ
มติภักดิ์เหนือ เหนือความสำคัญอย่างอื่นทั้งหมด
นี่ประชาธิปัตย์เขาอยู่กันมาอย่างนี้
ก็ดูแล้วไม่น่าเป็นห่วงแต่
อย่าลืมว่าหลังเกิดกรณีกปปศ.
แล้วมีคนในประชาธิปัตย์หลายคน
ไปอยู่ในกลุ่มกปปศ.

ความคิดความเห็นต่างทางการเมือง
ก็มีความแตกแยกมากกว่าปกติที่ผ่านมา
ต้องยอมรับว่ามากกว่าปกติที่ผ่านมา
ฉะนั้นถึงแม้จะมีมติภักดิ์ออกมาทางใดทางหนึ่ง
ก็ยากที่สองกลุ่มนี้จะยอมรับได้
แรงกระเพื่อม จะเกิดขึ้นมาวันไหนก็ไม่รู้
แล้วอย่างที่บอกว่ารัฐบาลที่มีเสียง
เกินครึ่งไปแค่สี่เสียง
แรงกระเพื่อมจากคนไม่กี่คน
ก็กระทบเสถียรภาพรัฐบาลได้
เพราะเวลาโหวตเสียงกัน
มันจะชี้ให้เห็นถึงปัญหา
พักภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทย

แต่ว่าก็ยังมีบางกลุ่มบางมุม
แสดงความไม่สบายใจไม่พอใจอยู่
เพียงแต่ว่าหัวหน้าพักภูมิใจไทย

การบริหารความขัดแย้ง
การไม่ยึดมั่นในหลักการจนเกินไปเนี่ย
อาจจะทำให้การคลี่คลายปัญหาความขัดแย้ง
ในภูมิใจไทยน้อยลงไปหน่อย

ในพรรคพลังประชารัฐเองครับ
นี่ยังไม่พูดถึงสิบพักนะ
พักตอนนี้เดี๋ยวก็มีข่าวว่า
ไม่มีปัญหาตกลงกันแล้วไม่เรียกร้องอะไร

พักเขาขอเก้าอี้รัฐมนตรีด้วย

ปัญหาในพักพลังประชารัฐเอง ที่เรียกกันว่า
สนิมเกิดแต่เนื้อในตน
พักพลังประชารัฐ เป็นพักที่รวมตัวกันหลวม

รวมตัวกันหลวมมากันคนละทิศคนละธรรมคนละทาง

จะนึกถึงพักสามัคคีธรรมในอดีต
รวมตัวกันหลวมเป้าหมายเดียวกัน
เพื่อจะชูนายทหารบางคน เป็นนายกรัฐมนตรี
พอรวมกันหลวมพอถึงจุดหนึ่ง

เกิดความวุ่นวายสับสนไปไม่รอดครับ
ไปไม่รอดเพราะมากันจากหลายมุ้ง
มารวมกันอยู่ในพักเดียวกัน
ฉะนั้นวันนี้ถึงแม้ว่ามีข่าวออกมาว่า
ผลเอกประยุทธ์จะไปนั่งเป็นหัวหน้าพักเอง
แล้วให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณมาเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคเอง
แปลว่า ทั้งคู่นี้ลงไปคุมพักเองด้วยความคาดหวังว่า
แต่ว่าอย่าลืมนะครับในอดีต
ผู้บัญชาการเหล่าทัพ คุมทหารเป็นแสนแสน ได้เรียบร้อยสงบ
มาคุมสอสอไม่กี่คน
บอกว่าคุมทหารคุมทหารคุมกองทัพง่ายกว่าคุมนักการเมือง

ฉะนั้นการที่มาจากหลายมุ้งมากันหลวมแบบนี้ต้องดูต่อไป
เออนึกถึงนึกถึงคำพูดมุ้งทางการเมือง
ก็นึกถึง อดีตรัฐมนตรีรักเกียรติสุขธนะ
ที่เป็นข่าวเสียชีวิตไปเมื่อวาน
คุณละเกียรติเคยเป็นสอสอดาวรุ่ง
แล้วก็ได้เป็นรัฐมนตรี

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วเกิดกรณีโครงการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์
ว่ามีการทุจริตกันขนาดใหญ่

ศาลก็ตัดสินให้คุณลักเกียรติติดคุกครับ

ริบทรัพย์ติดคุกยึดทรัพย์
คุณรักเกียจติดคุกอยู่สี่ห้าปี
ออกจากคุกมา คุณลักเกียรติไปบวชครับ
แล้วคุณละเกียรติที่ไปบวชเนี่ย
ได้เทศเตือนสติถึงนักการเมืองเป็นข่าวใหญ่โตครับ
เตือนสติถึงนักการเมืองว่า ให้ระวังเดี๋ยวจะซ้ำรอยอาตมา
เพราะว่ากรรมมันตามทัน
คุณละเกียรติบอกว่านี่ถ้าได้พบธรรมะของพระพุทธเจ้าก่อนก็จะไม่ทำอย่างนั้น
คำสารภาพบาปของคุณลักเกียรติน่าจะเป็นประโยชน์
เพราะคุณละเกียดอธิบายว่า
ต้นเหตุที่นักการเมืองทุจริตเพราะเมื่อคิดจะเป็นรัฐมนตรี
ต้องเลี้ยงสอสอไว้ในมุ้ง เพื่อให้สอสอยกมือสนับสนุนให้เป็นรัฐมนตรี
เมื่อเป็นรัฐมนตรีแล้วต้องหาเงินมาเลี้ยงสอสอในมุ้งต่อ
ถ้าไม่หาเงินมาเลี้ยงเขา เขาก็ไม่สนับสนุนเดี๋ยวก็หลุดเก้าอี้
วิธีการหาเงินของคนเป็นรัฐมนตรีก็มาจาก โครงการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหลายนั่นแหละครับ
เมื่อมีการจัดซื้อจัดจ้างก็ทุจริตกันเพื่อจะเอาเงินมาเลี้ยงสสในมุ้ง
เพื่อให้ตัวเองมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเพื่อให้ตัวเองมีตำแหน่งใหญ่ขึ้น
อดีตพระละเกียรติจึงเทศเตือนนักการเมืองว่า ถ้าทำอย่างนั้นสักวันหนึ่งจะเจออย่างผม
คอยดูนะครับว่า หลังจากนี้ จะมีใครฟังเสียงเตือนจากอดีตพระละเกียรติสุขธนะบ้าง
นี่คือขีดเส้นใต้ของคืนนี้แล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ